คุณผู้ชมค่ะจากแก๊งหนุ่มหล่อมาต่อกันที่หนุ่มหล่อใจบุญสายละมุนพี่โป๊ปธนวัฒน์กันหน่อย

ปีเลยคุณผู้ชมพี่โป๊ปเปิดใจกับ

เป็นแสนนะคุณหลักแสน

บอกเลยว่าเด็กที่ตัวเองดูแลอยู่นี่นะคะ
เรียกง่ายหลายคนแซวเด็กในสังกัดพี่โป๊ป

ทำแบบนี้มาตั้งแต่สมัยยังไม่ดังเข้าวงการใหม่พี่โป๊ปบอกก็เริ่มแล้วนะฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยเบี้ยน้อยหอยน้อยเงินน้อยก็ให้น้อย

ตั้งใจเลยจะทำแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าเงินจะหมด
จิตใจดีแบบนี้งานยาว แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมว่า แน่นอน

บางคนนะพี่โป๊ปส่งเสียจนเรียนจบเรียบร้อยแล้วก็มี
ตัวพี่โป๊ปเองบอกเลยว่าเป็นความรู้สึกภูมิใจ
แล้วก็สบายใจที่ได้ทำสิ่งดีแบบนี้

ดูแลเด็กที่ที่โครงการของพระเทพท่าน
ท่านทำไว้โหดูแลเป็นเกือบยี่สิบปีแล้วครับ ที่ทำไว้ก็ทุกวันนี้ก็ทำอยู่
เขาก็จะไปดูว่ามีเด็กคนไหนที่ที่ต้องการความช่วยเหลือ
เราไม่ได้ระบุว่าเป็นเพศหญิงเพศชายอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับต้องก็จะส่งจดหมายวาดรูปมาขอบคุณแล้วแปะหน้า น้องๆมาว่าเป็นคนนี้นะขอบ
เจอคนหนึ่งเขาก็พาน้องที่ผมเคยแบบดูแลมาตั้งแต่เด็กๆเนี้ยจนโตตอนนี้ก็มปลายแล้วอย่างเงี้ยก็เราก็รู้สึกว่าเออเราเขาก็เราก็จะซึ้งใจอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเราก็ช่วยให้เขาแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เราก็ทำอะไรมาได้เยอะ
เราก็ให้กับคนอื่นที่เขายังไม่มีโอกาส
มันก็เป็นบุญทางใจครับ